อันนี้นะคะ ซื้อปูมาสามโล โลละสี่ร้อยแปดสิบ
ตอนที่เลือกมาก็คือเลือกตัวเมียแล้วก็มีไข่นะคะ
แต่พอเอาทิ้งไว้ แล้วก็กลับไปเอา
สภาพกลับมาบ้านคือปูเละมากเนื้อเละมากนะคะ
แล้วก็ไข่หาย งงมากจ้ะว่ากูไข่หายไปไหน
ซื้อที่ไหนมาคะ ซื้อที่ตลาดใหม่อ่างศิลาค่ะ
บอกเลยนะคะว่าอย่าทำแบบนี้มันไม่ดี
ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อเนี่ยไปให้ที่บ้านเขาปีหนึ่งจะได้กินครั้งหนึ่งเนี้ย
มันเสียความรู้สึกรู้ไหมคะ เรียนท่าน นายกอ่างศิลานะคะ เนี่ย
เนื้อเนี่ย เนื้อนะคะเละมากเลย ไม่ไม่ไม่น่ารักเลยนะคะ
ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย ราคาแพงด้วยนะราคาก็แพง
โลนึงตั้งแบบเกือบห้าร้อยแล้วเราซื้ออะพันกว่า บาทแล้ว เนื้อเละมากเลย ดูเนื้อเละมาก

ราคาแพงด้วยนะ โลนึงตั้งแบบเกือบห้าร้อยแล้วเราซื้ออะ
พันกว่าบาทแล้วเนื้อเละมากเลยตอนที่เลือกอะสด
เพราะว่าเราเป็นคนอะกินปูอยู่แล้วชอบกินปูแล้วคือเราเลือกเป็นอยู่แล้ว
แล้วจำได้ว่าตอนที่เลือกอะมันมีไข่ แต่กลับมาไข่หาย
อาจจะตกระหว่างทางหรือเปล่า งงมาก
ที่ร้านที่อ่างศิลาเนี่ยเขาจะมีปูตั้งเรียงหน้าร้านหมดเลย
ไม่ใช่ปูที่แช่ในน้ำนะคะ เขาจะเอาปูเนี่ยมาเรียงเทิน
แบบมันดูน่าทานน่าซื้อ แล้วเราก็เลือก แล้วทางร้านเนี่ยเขาก็แนะนำว่า
อันนี้เป็นปูไข่อันนี้ปูไม่ไข่นะอะไรอย่างนี้
มันจะมีหลายหลายหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออ
งั้นเดี๋ยวซื้อแล้วก็ทางร้านเขาบอกว่าให้นึ่งเลยไหม
ทางร้านมีบริการแบบนึ่งให้แบบว่าฟรีเลยไม่คิดค่าใช้จ่าย
แล้วก็เราก็ต้องนุ่งอยู่แล้วเพราะว่าเรานอนโรงแรม
ตอนรีสอร์ทเราไม่สามารถเอากลับมาทำได้ แล้วก็นึ่งแล้วเราก็
อ่าเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้ซึ่งเขาใช้เวลาประมาณ
ยี่สิบนาทีอะถ้าคนปกติแล้วอะอันนี้แล้วแต่บางคนนะคะ
แต่ถ้าถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็จะไม่ยืนรอเพราะเราก็จะ
ทิ้งไว้แล้วเราก็จะไปซื้ออย่างอื่นเพื่อเราจะซื้อไว้หลายอย่างอะ
เราจะซื้อหลายอย่างแล้วก็อะเดี๋ยวกลับมาเอา แล้วสรุปที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ย
ก็คือแทบไม่ได้ทานกันเลยเพราะว่ากลัวว่าจะท้องเสีย
ก็ก็เลยลงคลิป เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นสายรีวิวอยู่แล้วใน TikTok อะ
พี่จะแบบว่าเอ่อ TikTok พี่จะชื่อคุณนายรี
จะชอบรีวิวสถานที่ต่างที่แบบว่าที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลงรีวิว แล้วก็คือคนแบบมาคอมเมนต์เยอะมา
แล้วซึ่งที่ตกใจก็คือคนในคอมที่คอมเมนต์อะเขาโดนเหมือนเราหมดเยอะมาก
แล้วเขาก็บอกว่าเออก็ดีเหมือนกันนะที่มาคอมเมนต์
เพราะว่าเขาก็คิดว่าเขาน่าจะโดนคนเดียวหรือเปล่า
แต่พอมาเห็นรีวิวเออเขามีคนโดนเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าพอลงคลิปไปแป๊บหนึ่งอะค่ะ เราซื้อของวันที่หนึ่ง
แล้วก็ข่าวก็ไปถึงผู้ดูแลที่ตลาดอ่างศิลานะคะ
เขาก็โทรมาเช้าวันรุ่งขึ้นตั้งแต่เช้าเลยประมาณเก้าโมง
เขาก็โทรมาขอโทษ แล้วก็สักพักหนึ่งท่านนายกอ่างศิลา
ก็โทรมาขอโทษอะไรเงี้ยซึ่งท่านทำงานเร็วมาก
ก็อยากจะฝากแม่ค้าแม่ค้าทุกๆท่านนะคะ
คือเราเนี่ยก็เป็นแม่ค้าเหมือนกันเราเป็นแม่ค้าออนไลน์
เราขายครีม เราขายขนม เราขายของหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ครั้งหนึ่งอะ
เราจะได้ลูกค้า เราจะได้เงินจากลูกค้าแค่ครั้งเดียว

แต่แต่ที่เราไปโดนเนี่ยมันคือสถานที่ท่องเที่ยว
เราไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะคิดว่าเออซื้อมาซื้อไปแล้วเนี่ย
เขาไม่มีทางจะกลับมาต่อว่าหรือไม่มีทางที่จะกลับมาเปลี่ยนได้

ถ้าเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ให้ลูกค้า

เพราะว่าคนเนี่ยมาซื้อแค่ครั้งเดียวอย่างเราค่ะ
อย่างเราเนี่ยไปเนี่ยเราจำได้แล้วว่าร้านเนี้ยเราจะไม่ซื้อแล้วนะ
แต่ถามว่าเราจะไปตลาดนั้นอีกไหมเราจะไป
เราจะไปซื้อเพราะว่ามันเป็นตลาดที่สะอาด
แล้วก็มีของเยอะมากแต่เราอะจะไปยืนเฝ้า
ครั้งต่อไปเราก็จะไปยืนเฝ้าแล้ว